วันอาทิตย์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
อินซีไร้พ่าย คาบิบ นูมาโกเมดอฟ
รุกชนกับเอสสัน บาโบซา
และไฟต์สุดเดือดของไคเลอร์ ฟิลิปปะทะกับคาเมรอน เอลส์ ออกตัวสตาร์ทความมัน อาทิตย์ที่ สาม